วันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเป็นวันมหาสงครานนะคะแต่เป็นวันสงกรานที่
ของงดทำกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งดทุกกรณีนะคะ
ซึ่งก็ต้องถือว่าได้รับความร่วมมือดีนะคุณภาคภูมิ
ถือว่าคนช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ทีนี้ค่ะการไม่ได้เล่นน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะไว้รอปีหน้าปีต่อไปนะคะ
แต่เรื่องของการทำบุญที่วัดเนี่ยค่ะทางวัดบอกว่าก็คงห้ามไม่ได้อะเนาะ
อยากมาทำบุญอะไรแบบนี้ทางวัดบอกว่าถ้าอยากจะมา
ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนี่ค่ะ
เว้นระยะห่างการใส่หน้ากากอนามัย
การใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือเนี่ยนะคะ
คือทางวัดเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปิดวัดนะคะ
แต่ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาทำบุญที่วัดค่ะ
ขอให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
พระเองท่านก็นี่ใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้

ตอนเช้าเนี่ยคนก็ไปทำบุญใส่บาทต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือ
ต้องปฏิบัติตามประเพณีแต่ต้องระมัดระวัง
พระเทพวรสิทธาจารย์ท่านเจ้าอาวาสวัดเสมียนนารี
และเจ้าคณะเขตบางเขนจตุจักรท่านก็บอกว่า
คือวัดน่ะงดทำกิจกรรมตามมติมหาเทรสมาคม
แต่เรื่องของการทำบุญใส่บาทเนี่ยยังคงเปิดให้ญาติโยมมาทำบุญกันได้
แต่ทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องมีเจลแอลกอฮอลล้างมือ
เว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร
ปีนี้จัดข้าวสารอาหารแห้งไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อน
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้แจกไปแล้วสามร้อยชุดแล้วก็จะแจกต่อเนื่อง

เขาไม่รวมตัวกันไม่เล่นสาดน้ำ
เรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็งดนะคะรดน้ำดำหัวออนไลน์เอาส่งข้อความไป
เอานายกิติศักดิ์และนางยุพินนาคประสานก็เป็นครอบครัวที่เขาไม่ได้ร่วมกิจกรรม
งานสงกรานอะไรเลยแต่เขาทำแบบนี้ค่ะ
ตั้งโต๊ะหมู่บูชาเป็นโต๊ะหมู่บูชาพระที่หน้าบ้านนะคะ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาส่งน้ำพระได้เลย
แบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล
วันในช่วงสงกรานค่ะก็จะปฏิบัติกันแบบนี้ค่ะ
ก็รวมญาติเราก็ต้องไปหาแม่ไปรดน้ำไปอะไรอย่างนี้
ก็รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างนี้
อย่างปีนี้ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่แต่ในบ้าน
ก็เนี่ยเห็นไปก็เอามาส่งน้ำพระอยู่หน้าบ้าน

ก็ถ้าเขาอยากส่งน้ำก็ส่งไป

ช่วยให้ทำบุญเนาะปีใหม่ของเราเนอะ
เราก็จะทิ้งปีใหม่เราไม่ได้
คุณผู้ชมคะถ้านึกถึงงานวันสงกรานนึกถึงที่ไหนคะ
ถนนเข้าสาร ไปดูภาพหน่อยไหม เข้าสารวันสงกรานอันเงียบเหงา เป็นยังไงฮะ
โอ้โหดูสิโอ้โหต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
ช่วงเวลานี้นะยิ่งประมาณเนี่ยทุ่มครึ่ง
เขาก็ปฏิบัติตามมาตรการนะคะดีค่ะ
จะได้ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะเงียบกริบแบบนี้เลยค่ะ
หน้าร้านจัดเวทีคอนเสิร์ตนี่มีเครื่องดื่มมีอาหารปีนี้เงียบแบบนี้
เขาบอกรายได้ก็หายไปเยอะ ผู้ประกอบการแถวถนนเข้าสารบอกว่า ครับ
คือรายได้มันหายไปเลยแหละแต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการและให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลนะคะ
ไม่มีใครฝ่าฝืนจัดกิจกรรมอะไรนะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ความจริงวันนี้วันทำงานนะฮะ
แต่ก็บริษัทห้างร้านแถวนั้นส่วนใหญ่บางที่เขาก็ให้ทำงานที่บ้านได้ ค่ะ